ปรากฏว่ามีการชนกันเนี่ยถึงห้าคันนะฮะ
มีรถคันหนึ่งซิ่งฝ่าไฟแดงนะครับ
เสียหลักไปพุ่งชนรถพังเสียหายไปห้าคัน

บอกว่าเป็นจังหวะที่ไฟเขียว

พอเหลืองปุ๊บพุ่งเลยอย่างนี้อีกแล้วอะ
จะให้พ้นไม่อยากติดไฟแดงโอ้โห น่ากลัวนะ
นี่ฮะวินาทีที่รถยนต์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
ฝ่าสัญญาณไฟพุ่งชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง

เป็นคลิปที่บันทึกจากกล้องหน้ารถกระบะ

เกิดบนถนนสี่แยกนาม่อมหมู่หกตำบลทุ่งขมิ้น
อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาบ่ายสิบห้ากรกฎาคม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับผู้ที่
ได้รับผลกระทบนะแล้วก็รถเสียหาย
หนึ่งในอาคารที่เสียหายนะครับบอกว่าตอนนั้นเธอ
นั่งอยู่เบาะหน้ารถข้างคนขับ หลานวัยห้าขวบอยู่เบาะหลัง
ฝั่งเดียวกับเธอส่วนแม่ซึ่งเป็นคนขับตรงรถไปซื้อของ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถชนก็หันไปดูแล้วก็เห็นว่า
มีอุบัติเหตุรถชนกันแล้วหลายคันก็รีบลงจากรถ
อุ้มหลานลงมาด้วย ส่วนตัวเธอบาดเจ็บเล็กน้อย
ขณะที่หลานปลอดภัยนะครับเธอบอกว่าช่วงที่เธอลงไปดู
ตอนนั้นสภาพคนขับมีผ้าก๊อสปิดตาด้านซ้ายอยู่
มีผ้าก๊อสปิดตาด้านซ้ายอยู่นะขับมาเนี่ยตาข้างเดียวนะครับ
เหมือนไปโรงพยาบาลมาไปรักษาอาการอะไรมาสักอย่าง
แล้วก็ดูสับสนไม่ได้สติร้องไห้พูดอย่างเดียวว่าอยากตาย
อยากตายเครียดทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็เดินไปนั่งบนรถแล้วก็ล็อกประตูอยู่บนรถ
จนมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแล้วชาวบ้านมาช่วยกัน
เรียกให้ลงจากรถนั่นแหละถึงนำตัวมาปฐมพยาบาล

ปิดตามาข้างหนึ่งค่ะแล้วก็เขาไม่ได้
สติแล้วเขาร้องไห้ลงมาแล้วเขาก็พูดว่าเขาอยากตาย
คนที่ข้างได้ยินหมดเลยว่าเขาพูดว่าเขาอยากตาย
แล้วเขาก็เดินกลับขึ้นไปในรถเขาไม่ได้สติเลยค่ะเขาไม่มีสติ
เขาพูดจาไม่รู้เรื่องร้องไห้แล้วก็พูดอย่างเดียวว่าอยากได้
ได้แค่นั้นนะคะแล้วก็ขึ้นรถพี่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรเหมือนกันนะ
มันแตกหมดเลยค่ะ

ก็ คู่กรณีเขาให้ญาติเขามาเมื่อวานค่ะมาดูอาการ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจยังไม่เรียกคุยเลยค่ะยังยังไม่ทราบว่าเขา
จะยังไง แต่คือญาติของคู่กรณีมาติดต่อแล้ว ค่ะ อ๋อมาคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
ก็มีผู้ที่อยู่ในระแวกนั้นที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
อย่างคนนึงเนี่ยมาจอดรถจักรยานยนต์ไว้แล้วก็เดินไปซื้อส้มตำแถวจุดเกิดเหตุ
จอดรถไว้หน้าร้านน้ำปั่นอยู่จุดที่รถเก๋งวีออสถูกชนท้ายในคลิปนะฮะ
ช่วงนั้นที่แยกเป็นสัญญาณไฟเขียวรถของอีกฝั่งปล่อยรถออกมาแล้ว
แต่รถเก่งคันนี้พุ่งตรงฝ่าสัญญาณไฟแดงออกมา
ด้วยความเร็วของรถก็ทำให้เหินแล้วตรงนั้นเป็นเนินนะบริเวณพื้นถนน
ก็เลยเสียการควบคุมพุ่งชนกับรถที่จอดอยู่สองข้างทาง
ชะลอแต่ว่าเขาไม่ได้ชะลอเลย คือเขาแทรกรถที่จอดบริเวณรอไฟแดงอะแทรกออกมาแล้วก็พุ่งมาเลยทั้งที่ว่าตอนนั้นอะเป็นไฟไฟเขียวของด้านนี้นะ ซึ่งถัดไปจากไฟเขียวด้านนี้ก็จะเป็นไฟเขียวด้านเขาแต่ว่าเขาแทรกมาเลย แล้วก็ ในขณะที่ว่ารถเอ่อรถรถฝั่งเนี้ยก็คือเขาออกไฟเขียวใช่ไหมเขาก็ต้องขี่ไปด้านโน้น
เขาขี่พุ่งมาเลยจนรถฝั่งเนี้ยทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถเก๋ง
ต้องหลบให้เขาอะมันเป็นถนนต่างระดับมันไม่เชิงว่าต่างระดับ
บอกพ่อมันเป็นถนนมันมันเป็นโคกแล้วด้วยความเร็วระดับระดับนั้นอะ
พอถึงโคกอะมันก็ต้องลอยพอต้องต้องลอยก็คิดว่าขนาดนั้นคือ
น่าจะเสียการควบคุมพอหลังจากเสียการควบคุมเนี่ย
นี่ถ้าไม่ได้ตรงนี้เลยตรงหน้าร้านเลยจริงแล้วลูกค้าเด็กอะไรพวกคนมาซื้อน้ำอะไรมันก็จะเยอะ
กวาดตรงนี้เต็มหมดเลยเนี่ยรถรถยนต์ตรงนั้นสองคันตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ชนเพลาหลุด
เอาล้อล้อขาดล้อล้อหลุดเพราะว่าดินกระแทกไปไอ้บ้านนู้น
ไอ้นู้นก็โดนสองคันรถกระบะสองคันแล้วก็มาระหว่างกลางก็หลุดมาตรงกลาง
มาชนน้องเขาอีกคนนึงรถรถเครื่องมอไซค์ป้ายแดงเลย
ตำรวจสพนามอมบอกว่าคนขับรถคันเกิดเหตุนะครับ
คันที่ก่อเหตุชื่อว่านายนัทยาห่อเพชรอายุยี่สิบเก้าเป็นสาวประเภทสองนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านพรุ อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
จากการสอบสวนวันเกิดเหตุนายนัทยาขับรถออกจากบ้าน
ขับมาตามถนนทุ่งขมิ้นบ้านไร่มุ่งหน้าไปหาดใหญ่
ถึงจุดเกิดเหตุบริเวณแยกนาม่อม อ้างว่าพยายามจะเร่งเครื่องให้พ้นสัญญาณไฟ
ที่กำลังจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองก็ขับพุ่งไปด้วยความเร็ว
รถก็เลยเสียการควบคุมพุ่งชนรถคันอื่นเสียหายไปห้าคัน
ตอนนี้นายนัทยาคนขับรถก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับ
ตำรวจก็จะรออาการดีขึ้นเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีรวมทั้งให้ชดใช้ค่าเสียหายกับคู่กรณีตามขั้นตอนต่อไป